ทางจากนครศรีธรรมราชครับไปเล่นน้ำทะเลอยู่ที่ภูเก็ต
แล้วก็ไปเจอเข้ากันกับของลำค่า

กับคุณมนฤดีจันบุญอายุยี่สิบหกเป็น
ชาวร่อนพิบูรณ์ของนครศรีนี่
เอาอ้วกวานออกมาให้ดูเลยอำพันธ์ทะเลครับ
คุณผู้ชมมันเป็นแร่ไอเทมเขาบอกว่าเป็น
ของที่เป็นแรร์ไอเทมสุดล้ำค่านะออกมาโชว์ให้กับ
ที่ภูเก็ตนะฮะเมื่อวันที่หนึ่งสิงหาคม
ระหว่างอยู่ในภูเก็ตนะฮะลูกอยากเล่นน้ำ
ไปเที่ยวทะเลนะฮะเธอกับสามีก็เลยพาลูกไปเดินเที่ยว
บริเวณชายหาดในทอนอยู่ที่ถลาง
ระหว่างนั้นเนี่ยคลื่นมันสูงมากแรงมากลงเล่นน้ำไม่ได้
ก็เลยพากันเดินเล่นริมชายหาดไปครับ

เป็นก้อนขาวคล้ายกับขี้ยางพารา
แต่ผิวมันลื่นมีกลิ่นคาวสามีก็บอกว่า
เฮ้ย อ้วกวานหรือเปล่าเคยเห็นในข่าว
ในสารคดีมันมีค่านี่มันแพงด้วย
ก็เลยนี่ก้อนเบอร์เลอร์เลยไปเก็บมา ครับ
สามีเขาก็เลยใช้ไฟแชคไปลนดูนะคะ
พบว่ามีของเหลวเนี่ยไหลออกมาคล้ายกับเทียนไขถูกไฟลนนะฮะ
แล้วก็มีกลิ่นคาวด้วยมั่นใจเลยว่าใช่แน่

ก็เลยกลับนำกลับมาที่บ้านเช่าของเพื่อน
แล้วลองนำไปชั่งน้ำหนักคุณรู้ไหมน้ำหนักเท่าไหร่
นี่นี่ลนแล้วเป็นแบบนี้ค่ะ
เออนะสิบห้ากิโลกรัมจากนั้นก็เลยนำกลับไปที่บ้านพักของตัวเอง
แล้วก็เก็บรักษาไว้อย่างดีตอนแรกเนี่ยตั้งใจว่าจะประกาศขายในโซเชียล
แต่ก็กลัวว่าจะถูกหลอกตัดสินใจแจ้งให้ทีมข่าวทราบ
เพื่อป้องกันมิจฉาชีพหลอกลวง
แล้วก็อยากให้คนมาติดต่อซื้อไปจริงเจ้าของ